มาช่วงนี้น้องใบตองทำท่าอะไรครับ

ทำท่าแบว

เอามาช่วงนี้เดี๋ยวจะพาไปดูอาชีพเสริมนะครับ
ไปรู้จักกับกุ้งกล้ามแดงนี่

เขาบอกว่าสร้างรายได้เสริมเป็นอย่างดีแล้วก็อีกหนึ่งชนิดที่เขาเลี้ยงกันก็คือ
กบนี่แหละก็ สร้างก็สร้างรายได้เหมือนกันนะครับไปดูกันหน่อยทั้งที่จังหวัดสตูลและจังหวัดระยองครับ อบอบอบอบ
ก่อนอื่นพามาที่นี่ก่อนนี่เลยครับไปดูเรื่องราวของกบกันก่อน

นายเชิดศักดิ์รัตนประเสริฐอายุ ห้าสิบสี่ ปีนะครับคุณครูโรงเรียนหนองหานวิทยาอำเภอหนองหานจังหวัดอุดรธานีครับ
ใช้พื้นที่ว่างใกล้กับริมสะน้ำทำบ่อเลี้ยงกบ โดยให้ใช้อิฐบล็อกเนี่ยนะครับมาก่อความสูงประมาณ หนึ่ง เมตร อืม
กว้างสามเมตรยาวสี่เมตรนะครับภายในบ่อเนี่ยก็ปรับสภาพพื้นที่ให้ใกล้เคียงธรรมชาติมากที่สุด
เพื่อเหล่าพ่อพันธุ์อบอบพ่อกบแม่กบแม่พันธุ์กันนี่แหละได้อาศัยอยู่นะครับ
บริเวณริมสระน้ำก็จะมีบ่อเลี้ยงกบห้าบ่อด้วยกันเห็นไหมตัวเริ่มเทิมเลย
ทำบ่อขึ้นมาเพื่อแบ่งกบเป็นเรียกได้ว่าเป็นคอนโดอย่างนี้ได้ไหม
คอนโดแล้วดูตัวดิ โอ้ยใหญ่มากเลย
พองเลยทีเดียวเขาบอกว่ากบจะวางไข่ช่วงปลายเดือนเมษายน
ทำให้ช่วงนี้มีชาวบ้านไปซื้อพ่อพันธุ์แม่พันธุ์จากนายเชิดศักดิ์คู่ละหนึ่งร้อยยี่สิบบาท
นายเชิดศักดิ์บอกว่าเลี้ยงกบมาได้หกปีแล้วสร้างรายได้ให้กับครอบครัวมาโดยตลอดนะครับ
ครั้งแรกได้พ่อพันธุ์แม่พันธุ์มาจากญาติก็นำไปเพาะพันธุ์จนมีลูกออสจำนวนมาก
สร้างรายได้หลายหมื่นบาทนะครับที่บอกว่ารายได้เสริมจนทุกวันนี้เหมือนจะเป็นรายได้หลักไปแล้วนะ
หลักและที่สำคัญเขาบอกว่าเขาจะพยายามให้บ่อเลี้ยงกบเนี่ยมีความใกล้เคียงกับธรรมชาติมากที่สุด
เพื่อให้มันอยู่แล้วรู้สึกสบายใจ
ใช่ ติดติดความเป็นธรรมชาติใช่ไหม
รู้สึกว่าดิฉันเข้าใจกบยัง ไงก็ไม่รู้ อยู่ ธรรมชาติเนาะ
มีความ คนยัง อยากอยู่กับ ธรรมชาติเลยทำไม กบถึง ไม่อยากอยู่กับธรรมชาติ ปิ้ง ธรรมชาติเอาฟางเอาทอมา ใส่
มีความแบบไม่เครียดไงทานอาหารได้อะไรแบบนี้
เอาไปดูอีกที่หนึ่งอีกหนึ่งรายได้เสริมเป็นอย่างดี
กุ้งกล้ามแดงหรือว่ารอบสเตอร์น้ำจืดรู้จักกันเป็นอย่างดีเลย

ใช่ นายจตุรงค์จันวิโรธชาวตำบลสำนักท้อนอำเภอบ้านฉางจังหวัดระยองนะครับ
เขาบอกว่ามีอาชีพเป็นช่างแอร์เนี่ยแต่ว่าก็มาเลี้ยงกุ้งกล้ามแดงเป็นอาชีพเสริม
เล่าว่าตัวเองมีอาชีพเป็นช่างแอร์นะครับช่วงหน้าหน้าหนาวแบบนี้งานน้อย
ก็น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงราชการที่เก้ามาใช้
หันไปเลี้ยงกุ้งกล้ามแดงใช้พื้นที่หลังบ้านนี่แหละครับ
ที่มีขนาดไม่ได้มากเท่าไหร่อย่างที่เห็นคุณผู้ชมครับ ค่ะ
ไม่ได้พื้นที่ใหญ่โตอะไรแต่ก็เลี้ยงแบบคอนโด
คือถ้าเกิดว่ามีพื้นที่จำกัดก็สามารถเลี้ยงได้
ใช่แล้ว แล้วก็เป็นการนำชิ้นส่วนของตู้เย็นที่ไม่ได้ใช้นี่แหละครับคุณผู้ชมครับ
ดัดแปลงเป็นท่อทดลองเลี้ยงดู รวมทั้งทำบ่อพลาสติก
ซึ่งก็ศึกษามาจาก ยูทูบ นะครับใน เน็ตนี่แหละต้องมีการ ซ่อนตัวของกุ้งด้วย
คุณทำเป็นเล่นไปนี่คือเป็นปัจจัยหลักในการเลี้ยงกุ้งกล้ามแดง
เพราะว่าเวลามันอยู่เลี้ยงด้วยกันเนี่ยมันโหดร้ายมันกินกันเอง
แล้วจะได้ เลี้ยงแล้วเนี่ยจะได้จำนวนที่ต้องการไง ไม่เสียไม่ตายอะไรประมาณนี้ ค่ะ
เขาบอกว่าสร้างรายได้ให้กับเขานะครับเดือนละสี่หมื่นกว่าบาทเลยนะ
เป็นไงล่ะไม่ธรรมดากุ้งเนี่ยมีน้ำหนักสี่ตัวต่อหนึ่งกิโลกรัม
ถือว่าหนักอยู่แล้วขายได้ราคานะครับราคา หนึ่งพัน บาท
ซึ่งกำลังเป็นที่ต้องการของร้านอาหารรวมถึงลูกค้าบางคนก็มารับเองถึงบ้าน
ที่ผมบอกว่ากุ้งกล้ามแดงนี่มันน่าเลี้ยงแล้วก็หลายคนตอนนี้สนใจ
เพราะว่ากุ้งกล้ามแดงเนี่ยมันสามารถขายไปเป็นส่งร้านอาหารได้
แล้วบางคนเขาก็เลี้ยงแบบเลี้ยงสวยงามได้ด้วยตลาดมันกว้างไงใช่
เดี๋ยวนี้คนหันมาเลี้ยงกุ้งแบบนี้เยอะมากขึ้นนะคะ

ยังดิยังไม่จบรายการไม่ห้ามไม่ปรามเลย
คุณผู้ชมคะอีกหนึ่งอาชีพที่สร้างรายได้ดีมาก

โดยเฉพาะคนที่ใช้รถใช้ถนนเขาก็ต้องขับผ่าน
แล้วก็จะมีร้านอาหารริมทางขายของใช่ไหม
อันนี้คือร้านขายมะพร้าวค่ะคุณผู้ชม
ขายมะพร้าวธรรมดาเนี่ยอาจจะได้กำไรไม่มากไม่มายเท่าไหร่
แต่ว่าร้านนี้เขาเรียกได้ว่ามีไอเดียเก๋ใช้ชื่อว่ามะพร้าวน้ำหอมขั้นเทพค่ะ
รสชาติมันน่าจะเทพมากโอ้เข้าใจแล้วเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว ของเขา
ว่ามันเทพตรงที่การปอกใช่ไหม ใช่แล้ว
เดี๋ยวให้ดูภาพวิธีการปอกไปอีกนิดนึง
คือเราสามารถทานได้ทั้งลูกไม่ต้องถือให้หนักด้วย
แล้วดูดิ บางคนบอกว่ากินน้ำได้แล้วทานเนื้อไม่ได้ข้างใน
มะพร้าวน้ำหอมขายอยู่ริมทางนั่นเองนะคะนายธีรพงศ์สืบมาพ่อค้าขายมะพร้าวริมถนน
นพื้นที่จังหวัดนครราชศรีมา
เขาแสดงวิธีการปลอกปอกมะพร้าวขั้นเทพด้วยความชำนาญเลย
เริ่มต้นด้วยการปอกเปลือกด้านข้างออกก่อนอย่างที่เราเห็นเมื่อสักครู่นี้
จากนั้นก็มีการเฉาะกะลาด้านข้างให้ทะลุไปให้เห็นเนื้อมะพร้าวนิดนึงก่อนอย่างนี้เห็นไหมเริ่ม
เริ่มเห็นเนื้อมะพร้าวนิดนึงแล้วก็จะใช้อุปกรณ์พิเศษลักษณะคือคล้ายๆมีดอย่างนี้ค่ะ
ทำมาจากเขากระบือนั่นเองเสียบเข้าไป มันจะโค้งเหมือนไปคว้านข้างในออกมา
ค่อยคว้านเอาเฉพาะเนื้อเก็บไว้นะคะแล้วก็เอากะลาเนี่ยออกไปจนรอบด้านทั้งด้านบนด้านล่างเลย
ก็จะได้เนื้อมะพร้าวหลุดออกมาจากกะลาที่มีลักษณะเป็นลูกกลมๆแบบที่เห็นนี้นะคะ
สามารถใช้หลอดเจาะดูดน้ำแล้วก็กินเนื้อได้
แต่ว่าดิฉันแนะนำว่าให้ดูดน้ำให้หมดก่อน ถ้าดูดน้ำปุ๊บเจาะแล้วก็กินเนื้อไปด้วยหก

ก็สับสับ
ข้างๆลูกแล้วก็เลาะเปลือกออกครับผม
เราก็ใช้มีดเขาควายเสียบลงไปครับผม
แล้วมะพร้าวที่ออกมามันจะเป็นลักษณะยังไง

หั่นหัวขาวก็ขายลูกสามสิบห้าบาท

ลูกละสี่สิบห้าบาทครับเพิ่มมาสิบบาท
ก็เป็นการเพิ่มมูลค่าให้กับการขายของ

ไอเดียแล้วก็ต้องใช้เทคนิคความชำนาญในการปอกด้วยนะคะ

โดยในช่วงเทศกาลปีใหม่ก็จะขายดีเป็นพิเศษเลย

คิดวิธีปอกมะพร้าวแบบใหม่ออกมาได้
ที่ตั้งชื่อเองว่าเป็นการปอกขั้นเทพเนี่ย
ก็ช่วยให้ขายดีแบบเทน้ำเทท่าเลยล่ะ

ที่บอกว่าจากราคา ยี่สิบห้า บาท สามสิบ บาทอะไร
ตอนนี้ก็เพิ่มเป็น สี่สิบห้า บาท เพราะว่า คือเราไม่ต้องแบบลำบากในการถือแล้วก็ โอ้โฮสร้างมูลค่าเป็นอย่างดี
แต่ก่อนเนี่ยทานแล้วก็พอดูดน้ำหมดต้องเอาช้อนไปควักไปควักไปควักมันใช่ไหม ขูดอยู่นั่น เหนื่อยมากกว่าจะทานได้หมดลูกแต่คราวนี้สะดวกสบายมากยิ่งขึ้นเมื่อสักครู่มีคุณผู้ชมทางบ้านส่งมาว่า
คนปลอกปอกมะพร้าวน่ารัก

คุณผู้ชมครับเดี๋ยวไปดูเรื่องราวความประทับใจในช่วงปีใหม่กันหน่อย
มีคุณลูกนะครับโอ้โหมอบกระปุกออมสินที่เขาเก็บหอมรอมริบ

เอามาให้กับคุณพ่อคุณแม่ในช่วงปีใหม่ที่จังหวัดบุรีรำครับ
โอ้โห ทุบออกมาแล้วแบงค์ ค่ะ เป็น โมเมนต์ เป็นจังหวะเป็นโมเมนต์ของความประทับใจ
พอเห็นแล้วโอ้โห นึกว่าจะเป็นเหรียญเนอะ
ใช่แบงค์ล้วนเลยคุณดูดูอีกทีโอ้โหกรุแตก

ก็กลั้นน้ำตาไม่ไหวเลยเมื่อเห็นลูกชายนั้นมอบกระปุกออมสิน
ทุบออกมาแล้วที่เห็นเมื่อสักครู่
นับรวมนะครับอยู่ที่ สามแสนแปดหมื่น บาทครับ
ดีใจจนน้ำตาไหลมัน มัน มันอิ่ม
ไม่คิดว่าลูกจะให้พ่อเยอะขนาดนี้
ดีใจนอนไม่หลับทั้งคืน ปลื้มใจตื้นตัน
สิ่ง ลูกของผมนี่ น้อยนักที่ให้ผมทำให้ผมผิดหวัง

มันเคยคิดว่าถ้ามีเงินถ้าจะเลี้ยงเพื่อนให้พ่อแม่อิ่มก่อน

รู้สึกดีใจมาก
จ้ะ พอตีออกเงินก็เยอะนั่นแหละไม่

เงินน่ะนึกว่าจะหมื่นสองหมื่นนั่นแหละ แม่ก็ดีใจน้ำตาไหลจ้ะ
ผมบอกเลยนะครับว่าความสุขของคุณพ่อคุณแม่เนี่ย
เป็นพรอันประเสริฐของคุณลูกอย่างแท้จริง
ต้องขอชื่นชมหนุ่มคนนี้แล้วก็หลายคนด้วยนะครับ
ที่ทำความดีแล้วก็ให้กับคุณพ่อคุณแม่ให้ได้ชื่นใจ

แล้วเชื่อเถอะเราจะมีความสุข ดีกลับมาด้วย
แล้วก็ได้รับสิ่งดีหน้าที่การงานเจริญอย่างแน่นอนนะครับ
แล้วก็ไปพูดคุยกับลูกชายยอดกระตันยู
เขาก็เปิดใจไอเดียเซอร์ไพรส์ปีใหม่ให้กับคุณพ่อคุณแม่
ว่าอยากตอบแทนบุญคุณผู้ให้กำเนิดสำหรับเงินในกระปุกนั้น
เป็นเงินที่เก็บออมเอาไว้ทุกวันแหละ
แล้วก็ขายสินค้าทางออนไลน์ อืม
ซึ่งพอตัวเขาเห็นคุณพ่อคุณแม่มีความสุข

แล้วก็คิดว่าเอาแค่
มันไม่ได้เยอะขนาดนี้ผมคิดว่าน่าจะได้ประมาณแปดเก้าหมื่น
ลองคำนวณดูแล้วแต่พอดูพอทุบดูแล้ว
ถึงจะตกใจเหมือนกันวันนั้น เกือบสี่ เกือบสี่แสน
ทุบออกมาวันนั้น แม่น้ำตาไหลเลย
ใช่ไหมล่ะเพราะเวลาเราออมไปหยอดลงไป

นับด้วย ใช่ไหม ที่สำคัญอย่าไปแคะออกมาก่อนนะ

นายโหลและนางสมรครับจะเก็บสะสมไว้เป็นการสมทบทุน
ในการสร้างบ้านหลังใหม่ที่ลูกชายนั้นตั้งใจจะสร้างให้

เพียงลูกนั้นเป็นคนดีของครอบครัว
แล้วก็สังคมก็เพียงพอแล้วล่ะครับ มีคุณผู้ชมทางบ้านส่ง
ความมาชื่นชมยินดีกับลูกกตัญญูมากมายเลยนะคะก็เป็นอีกหนึ่งวิธีที่เราสามารถทำได้ง่ายๆแล้วก็ ไม่ได้สงวนลิขสิทธิ์ด้วยคุณผู้ชมคะตลอดข่าวของเราวันนี้หมดเวลาแล้วนะคะก่อนจากกันไปก็ขอบคุณคุณผู้ชมทางบ้านที่ส่งข้อความมาพูดคุยผ่านทางไลน์รวมไปครับ อืม
ร่วมเป็นกำลังใจให้กับพี่น้องชาวใต้ที่ประสบปัญหาน้ำท่วมในตอนนี้ด้วยนะคะ กลับมาติดตามรายการของเราได้ใหม่
สัปดาห์หน้าค่ะเวลาบ่ายสองถึงบ่ายสามวันนี้ลาไปก่อนแล้วสวัสดีค่ะ สวัสดีครับ